มาดูเรื่องของโควิด สิบเก้า เริ่มกันที่เรื่องของหน้ากากอนามัยกันก่อนนะครับ
ก่อนหน้านี้อย่างเพจดังแหม่มโพดำก็ออกมาแฉเรื่องของนายบอย
แล้วก็ไปผัวพันกับคนสนิทรัฐมนตรีละหนึ่งเรื่อง
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเพจดังอีกเพจหนึ่งเขาออกมาแฉว่า
เวลาจะส่งออกหน้ากากอนามัยห้าล้านชิ้น
ทางกรมศุลกากรจะขอกักไว้สองล้านชิ้น
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจกประชาชนแต่การขอกั๊กไว้แบบนี้
ผิดเรื่องของระเบียบวินัยหรือเปล่าหรือว่า อะไรจะอมไว้หรือเปล่า
อะไรแบบนี้กลายเป็นประเด็นที่ทำให้เมื่อวานนี้
โฆษกรมศุลกากรได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้
บอกว่าทางกรมศุลกากรไม่มีการกักหน้ากากอนามัยไว้แม้แต่ชิ้นเดียว
ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อเกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกหน้ากากอนามัย
ช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปรากฏว่า
โศกรมศุลกากรนายชายุทธ์คำคุณ
ออกมาเปิดเผยว่าในเดือนมกราคมปีหกสามส่งหน้ากากอนามัยหนึ่งร้อยห้าสิบตัน
เดือนกุมภาพันธ์หกสามส่งออกอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบตัน
รวมแล้วสองเดือนส่งหน้ากากอนามัย สามร้อยสามสิบ ตัน
มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท เอาเรื่องนี้เป็นเรื่องสิครับ
เพราะว่าการส่งออกมันส่งไม่ได้มากขนาดนั้นถูกต้องไหม

ทีนี้กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์เขาก็ต้องมีการตรวจสอบเรื่องนี้
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
เพื่อเอาผิดต่อนายชัยยุทธ์คำคุณในฐานะโคศกกรมศุลกากร
ที่ออกมาแถลงข้อมูลว่ากรมการค้าภายในมีการส่งออกหน้ากากอนามัย
ผ่านทางกรมศุลกากรจำนวน สามร้อยสามสิบ ตันในช่วง สอง เดือน
ผมเล่าให้ฟังคือมกรากับกุมภาพันธ์
ซึ่งเรื่องนี้นะครับอธิบดีกรมการค้าภายในยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวมันไม่เป็นความจริง
และทำให้กรมการค้าภายในเกิดความเสียหายประชาชน
มองว่าไหนกรมการค้าภายในมีการให้หน้ากากเป็นสินค้าควบคุม
แล้วส่งออกไปเยอะขนาดนั้นทำให้หน้ากากในประเทศไม่มีเพียงพอ
เรื่องนี้กรมการค้าภายในบอกว่าถือว่าเป็นการหมินประมาทด้วยการโฆษณา
พร้อมระบุด้วยว่าการส่งออก สามร้อยสามสิบ ตันเป็นเรื่องปกติ
กระทรวงพาณิชย์ยังไม่ได้เข้าไปควบคุมดูแล
แต่เข้าไปดูแลหลังวันที่ห้ากุมภาพันธ์
หลังมีประกาศว่าหน้ากากอนามัยเป็นสินค้าควบคุม
กรมการค้าภายในก็ไม่เคยอนุญาตให้ส่งออกอีกเลย
เพราะเป็นสิ่งที่ประชาชนในประเทศจำเป็นต้องใช้
แต่ข้อมูลที่โฆษกรมศุลกากรเปิดเผยออกมา

ขณะเดียวกันถ้าจะส่งออกหน้ากากก็ไม่ได้วัดกันเป็นตัน

ซึ่งทางอธิบดีกรมการค้าภายในก็บอกไม่เข้าใจเหมือนกัน
โฆษกรมศุลกากรเอาข้อมูลที่ไหนมาเปิดเผย

และไม่ได้มีการมาขอข้อมูลหรือสอบถามจากกรมการค้าภายในเลย
ถ้าไม่มั่นใจอย่าไปแถลงอย่าไปปริปากแบบนั้น
อธิบดีกรมการค้าภายในยังย้ำด้วยนะครับว่าการมาชี้แจงและการมาแจ้ง
ความครั้งนี้ก็เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของหน่วยงาน ยืนยันว่าไม่ได้เป็นความขัดแย้งระหว่างหน่วยงานของรัฐแต่อย่างใดนะฮะแต่คนก็มองไปแล้วว่าโอ้โหรัฐบาลไม่คุยกันเอง
แก้ไขปัญหาแล้วก็ข้อมูลออกมาคนละฝั่งคนละฝากเลย
แต่ทีนี้เรื่องนี้นายจุลินลักษณะวิสิตรองนายกรัฐมนตรี

บอกว่าที่อธิบดีกรมการค้าภายในไปแจ้งความเอาผิด

เป็นเรื่องของตัวบุคคลนะ ไม่ใช่เรื่องระหว่างหน่วยงานรัฐ ครับ
แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยคือผมยังไม่ได้พูดคุยกับ
อุตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ในฐานะกำกับดูแลกรมศุลกากรเลย
และถ้าได้รับการประสานจากนายอุตมะจริง
ก็ไม่มีอำนาจไปสั่งนายวิชัยได้

ไม่อยากให้คนมองว่าเป็นการเล่นเกมการเมือง
ระหว่างพักประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐ
และทุกอย่างต้องยืนยันด้วยข้อเท็จจริงนะคะ
ประชาชนเขาก็มองไปแล้วสังคมก็มองไปแล้ว
บอกว่าทำไมไม่ออกข้อมูลที่ตรงกันออกมานะ

คุณต้องทำงานประสานกันสินะฮะ